โอ้โหกำลังจะไปเดินห้างเพื่อนเรียกมาให้มาล่องแพร่ด้วยกัน
โอ้โหดูชุดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าถึงนาทีนี้แล้ว
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะแต่สภาพอากาศจะพร้อมหรือเป็นใจหรือเปล่าตรวจสอบกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
วันนี้ชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่เตรียมรับมือกับฝนได้เลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้
หลายพื้นที่หลายจังหวัดก็คงจะนอนหลับสบายเพราะว่าฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ
ตกพื้นที่ไหนบ้างดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกันเลยค่ะเห็นไหมคะ
พื้นที่สีเขียวส้มเหลืองตรงนี้ปกคลุมไปทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
สีเหลืองเนี่ยคือมีความเสี่ยงฝนตกปานกลางนะคะสีส้มนี่ก็คือตกหนักมากขึ้นเรื่อย
วันนี้จะทั่วถึงมากขึ้นนะคะก็จะมีแถบภาคใต้นะคะตามแนวเส้นความกดอากาศเท่า
รวมไปถึงภาคอีสานตอนบนด้วยปัจจัยหลักหลักนะคะดูจากภาพถ่ายนี้เลย
มันต้องการที่จะทำให้เกิดความเย็นขึ้นเมื่อลมพัดมาปะทะร้อนกับเย็นเจอกันก็กลายเป็นฝนนะคะ
ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อยู่บริเวณนี้นะคะตามทิศทางลมเนี่ยพัดขึ้นมาเสริมกัน
มีลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดขึ้นไปอีกก็เลยทำให้บริเวณประเทศไทยเนี่ยมีฝนมากขึ้นด้วย
ลมเนี่ยเป็นลมปานกลางแต่ก็ส่งอิทธิพลทำให้เกิดฝนได้เช่นกันนะคะ

ช่วงเช้าเช้านี้จะดูเบาบางหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตกลงมาแล้วนะคะ
แต่ว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้คือช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงค่ะ
ชนบุรีระยองตราจันทบุรีต้องเฝ้าระวังนะคะ
ฝนที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ตอนเย็นค่ะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ก็เตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมา
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มด้วยค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นตกกระจายนะคะจะมีหนักบ้างบางแห่งอย่างภาคกลางก็จะมีโอกาสตกในช่วงของค่ำและเย็น
พร้อมรับมือกันให้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนแดดลมหรือว่าแผ่นดินไหวในระยะนี้สภาพอากาศหลายๆอย่างแปรปรวนนะคะ
ภาพรวมแล้วภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตอนกลางของประเทศแถบนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทเตรียมรับมือค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกจังหวัดตราดจันทบุรีเตรียมรับฝนอย่างเต็มที่นะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็จะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครึ้มลงมาในช่วงบ่ายเย็นนะคะ
ดิฉันไหนมาถึงที่แล้วก็คงต้องไปอะค่ะ
แต่ว่าแพร่ของดิฉันลำดับที่สี่สิบคงต้องรอหน่อย
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องถูกลอยแพดวงมันเลยแย่กันใหญ่